อย่างนี้อยากให้ดูเรื่องของโนรากันบ้าง

นั่นคือโรงโนรายใหญ่เลย

ฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดาครับ
โอ้โห โอ้โหลีลานะไม่ธรรมดา

สอง โอ้ยตอนคุณปหนึ่งคุณทำอะไรอยู่
กำลังเล่นลูกแก้วเบามันเลยดีดกัน

มาก หกเจ็ดขวบใช่ไหม?

หนุ่มน้อยจากสงขลา
นี่ครับคลิปของน้องเนี่ยนะโด่งดังมาก
คนดูกันเยอะกดไลค์กันก็แยะนะครับ

น้องเขาเลยใช้ชีวิตอยู่ในโรงโนรามาตั้งแต่เด็ก
จากนั้นก็ซึมซับแล้วก็อยากเป็นโนรานี่นี่ตอนรับพาน
เหมือนกับว่าไหว้ครูอะไรแบบนี้รับผ่านรับขันนะนะ
น้องเขาบอกว่านี่ได้รับการฝึกจากรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ในครอบครัว
เทรนให้เป็นพิเศษ แล้วบทบาทที่น้องเขารับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฤาษี
เป็นพรานบุญ เป็นพรานบุญอะไรแบบนี้
ทุกวันนี้น้องตะโพนะครับเขาดังมากนะ
เป็นที่ชื่นชอบของคนที่รักและดูโนรา
เราเห็นแบบนี้แล้วเออมันก็เป็นภาคภูมิใจนะ เนาะน่าชื่นชมนะ ชื่นชมอะ
แล้วก็จะสนับสนุนหวังว่าน้องจะสืบสารอนุรักษ์การเล่นโนราเนี่ยต่อไป
น่ารักอะคุณดูดิ
น่าจะมีคลิปน้องเขาเยอะเพราะตอนนี้น้องตำพลดังมากเนอะ

รุ่นใหม่สืบสารอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม